โค้งสุดท้ายของแม่ชมกันสักทีนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดือนนี้แล้วนะที่เราจะได้เห็นชมหน้าลูกสาวคนสุดท้องของแม่ชมพู่อารยา

ก่อนหน้านี้แม่แอฟก็เคยออกมาบอกแล้วนะว่าแม่ชมเนี่ย
งดรับงานเตรียมลาคลอดแล้ว
เราก็เลยตามไปดูกันหน่อยว่าเออตอนนี้แม่ชมเป็นยังไงบ้าง

ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ออกแรงเยอะหรือเดินเยอะนะคะ
ก็เลยงัดวิชาทำขนมปังที่ช่ำชองชำนาญมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ออกมาเทรนด์ให้กับพี่สายฟ้าพี่พายุค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นนะคะว่าคนที่รับบทเป็นลูกมือก็คือ

แต่ส่วนพี่ยุนั้นวิ่งอยู่ที่ไหนไม่รู้แหละ
แต่พอแม่ชมเรียกให้มากินขนมปังเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เทนต์เข้าครัวยังไม่หมดเห็นไหมพี่แจ๊คมีแซลมอนด้วย
เมื่อกี้ทำขนมปังไปแล้วคราวนี้มาทอดปลาโชว์บ้าง
เช่นเคยค่ะพี่สายฟ้าเขาก็รับบทเป็นผู้ช่วยคุณแม่
ส่วนพี่พายุนั้นสแตนบายรออยู่ที่โต๊ะอาหาร
แววตามุ่งมั่นใจจดใจจ่อ
กับเมนูที่กำลังจะเสิร์ฟเป็นที่ซื้อ
กินเยอะเลยนะคะจะได้มีแรงเลี้ยงน้องนะจ๊ะเบบี
ส่วนคนนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างให้หลานสาวสุดที่รักแล้ว
สำหรับคุณย่าดวงดาวจารุจินดา
ถึงขนาดให้เรียกว่าน้องดวงดาว

แค่นี้หลายคนแอบดราม่านะอย่าเพิ่งดราม่าคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้

เขาก็เลยเรียนแบบคาแรคเตอร์ของคุณครูที่โรงเรียน

ก็เลยเกณฑ์คนในบ้านคุณพ่อคุณแม่คุณย่านี่แหละค่ะมาเป็นนักเรียน

หลานบอกให้ทำอะไรเต้นอะไรคุณย่าทำหมดเลย

เหล่าชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคุณย่ากับคุณหลานกันยกใหญ่เลยนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกัน
ก่อนค่ะ I gonna sing you a song. น้องดาวเต้น น้องดาว

ค่ะ ใช่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะมาต่อ